ไปนี้งานเข้าซุปตาคุณอ้ำพัชราภาจริงนะคะ
เมื่อมีชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยว่าเอ๊ะเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมทำไมรีบไปโผล่ที่งานแต่งคุณเก๋ชลดานะ
โดยไม่กักตัวเองสิบสี่วันตามคำขอร้องของหน่วยงานรัฐ
เขาป้องกันอยู่แล้วแล้วอ้ำเป็นคนไม่

เป็นคนดูแลตัวเองไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ
และอย่างหนึ่งคืออ้ำไปญี่ปุ่นนานมากแล้วก่อนที่จะไปงานเก๋

พอลงปั๊บมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไปเหรอค่ะ
ก็ตอนนี้ช่วงนี้มีดาราหลายคนที่เป็นแบบนี้โดนแบบนี้

การลงรูปมันไม่ได้หมายความว่าการอัปเดต
อาจจะเห็นรูปนี้แล้วสวยดีมาเห็นตอนหลังแล้วก็เลยเอาไปลงอย่างนี้
แต่คุณอ้ำเขาไปสักพักใหญ่แล้วนะก่อนเรื่องมันเกิด
คืออย่างที่คุณตองบอกแหละว่าอาจจะเป็นการลงรูปย้ำอีกรอบนึง
ไปมาแต่ไม่ได้หมายความว่าลงตอนนี้แล้วไปตอนนี้อะไรอย่างนี้
ยังไงก็เดี๋ยวรอแล้วกันเดี๋ยวถ้าเจอแม่อ้ำเดี๋ยวก็ไปสัมภาษณ์มาอีกทีก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชม